เรื่องราวต่อไปนี้ให้ชื่อคลิปว่าพระต่อยลุงแล้วกัน

มือซ้ายเขาถือขวดคล้ายเบียร์
แล้วโยมลุงเนี่ยก็ไปทักว่าพระไม่ไปฉันที่วัดเหรอครับ
สักพักหนึ่งพระเดินมามือซ้ายถือขวดนะ

ลุงเซเลยครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพในกล้องวงจรปิด
คำถามคือทำไมพระมาดื่มเหล้าที่ตลาดได้ตอนเก้าโมงเช้าแบบนี้
นี่ดูมือซ้ายนะเขาถือขวดอยู่สักพักนึง

นี่มือขวาถือเบียร์มือซ้ายต่อยลุงเข้าไปนะครับ
คือวงจรปิดบอกว่าวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตลาดที่นี่เป็นร้านขายอาหารแล้วก็มีขายอยู่หลายร้านทีเดียว
ชายสูงวัยสวมเสื้อขาวเนี่ยนะฮะก็เป็นคุณลุงนี่แหละ
พายกระเป๋าผ้าเดินไปบอกบางอย่างกับเจ้าของร้านในตลาด
ตอนนั้นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินตามมา
สังเกตในมือจะเห็นว่าในมือของพระรูปนี้ถือขวดคล้ายเบียร์เดินตามมา
ก่อนจะเอามืออีกมือหนึ่งเนี่ยสาวหมัดเปรี้ยงใส่หน้าโยมสูงวัยคนนี้
เซธลาไปที่ร้านข้างแล้วพูดบางอย่างก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งก็เห็นภาพชัดเจนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ
คือโยมสูงอายุเนี่ยเดินมาเหมือนหาคนไปช่วยพร้อมกับชี้ไปที่พระที่ถือขวดเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะถูกต่อยแล้วคนในตลาดเนี่ยเหมือนกับให้โยมสูงอายุคนนี้รีบออกไปก่อนดีกว่า
เหตุการณ์นี้ผู้โพสต์ไม่ได้ระบุว่าเกิดที่ไหนอย่างไร
แต่ว่าน่าจะเป็นในกรุงเทพแต่เขียนไว้แค่ว่า
โยมเขาไปถามว่าไม่ฉันที่วัดเหรอครับ
ถึงกับโดนสอยเลยพร้อมกับติดแฮสแท็กว่า
มือซ้ายต่อยหน้ามือขวาถือขวดพร้อมตี
นะครับหลังจากเกิดเหตุนะฮะโยมสูงวัยก็เข้าไปถามพระ
พฤติกรรมแบบนักเลงนะฮะก็ไม่ได้ไปแจ้งความหรอกนะฮะ
ส่วนพระรูปนี้คนที่นี่เขารู้ดีว่า
เป็นพระประจำร้านขายของใส่บาทของแม่ค้าบริเวณนี้แหละ
หลังรับบินทบาทช่วงเช้าได้ปัจจัยมาไม่กลับวัดนะ
จะไปนั่งซื้อเบียร์นะแล้วก็ไปดื่มแบบนี้เป็นประจำ
หากใครไปทักจะโดนแบบนี้แหละครับ
คือตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเนี่ยพระจริงหรือเปล่า

เสร็จปุ๊บได้ปัจจัยมาคุณไปซื้อเบียร์นั่งดื่มไม่กลับวัด
จริงแล้วพระต้องรีบกลับไปทำวัดเช้าหลังจากบินทบาท
แล้วก็ต้องรีบไปฉันเพลก่อนเที่ยง

หนึ่งต้องไปตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นพระปลอมก็จัดการซะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงเนี่ยศึกเถอะ
ศึกเถอะฮะดื่มเบียร์ทุกวันแบบนี้